จุดหนึ่งที่ท่วมมานานแล้วก็คือพระนครศรีอยุธยานะคะ
ด้วยความเข้าใจในความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนที่ถูกอุทกภัยนะคะ
ทางไทยรัฐกรุ๊ปค่ะได้มีการจัดโครงการที่ชื่อว่าทานน้ำใจไทยรัฐค่ะ
ซึ่งนำโดยผู้บริหารแล้วก็ผู้ประกาศข่าวและพนักงานในเครือ
ได้ร่วมกันแพ็กถุงยางชีพแล้วก็เตรียมลงพื้นที่ส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
แล้วก็เราจะไปรับฟังสถานการณ์ความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

โครงการทานน้ำใจไทยรัฐนะคะก็นำโดยทีมผู้บริหารค่ะ
คุณวัชระวัชรพลนะคะคุณจิตสุภาวัชรพลคุณธนวลัยวัชรพล
รวมถึงผู้ประกาศข่าวและพนักงานในเครือนะคะ
โดยมีการแพ็กถุงยังชีพนะคะ
ทางผู้บริหารผู้ประกาศข่าวและพนักงานในเครือ
ก็ได้ร่วมกันนำสิ่งของจำเป็นต่างใส่ลงในถุงสีขาว
ทานน้ำใจทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมนะคะ
ก็มีคุณฝนธนสุนทรมาร่วมแพ็คด้วยในวันนั้นนะคะ
เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งนี้
แล้วประชาชนคนไทยจำนวนนึงก็ได้รับผลกระทบ
เราอยากมีส่วนร่วมอยากเป็นกำลังใจ

ที่ช่วยเหลือให้ทุกคนผ่านภาวะนี้ไปได้
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ค่ะ

ก็เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งนี้
ที่ประชาชนคนไทยส่วนจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบ
นะครับทางเราก็อยากจะมีส่วนร่วมเอ่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกคนครับ
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ครับ
ด้านคุณจิตสุภาวัชรพลค่ะบอกว่า
ในการแพ็กถุงยางชีพครั้งนี้ทุกคนมาด้วยความเต็มใจนะคะ

แพ็คเสร็จแล้วก็จะนำไปช่วยเหลือ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปค่ะ
ก็เราก็ขอความร่วมมือเนาะแล้วก็เกณฑ์กำลังคนมา
ซึ่งทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจที่จะช่วยกันในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวพอแพ็คเสร็จก็จะนำไปมอบให้กับพี่น้อง
ที่จังหวัดอยุธยาที่อำเภอบางบานค่ะ
คุณธนวลัยวัชรพลนะคะก็ได้ฝากถึงผู้ประสบภัย
บอกว่าขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่าน
ที่กำลังประสบความยากลำบากให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยกันค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ประสบความยากลำบากอันนี้นะคะ

ส่งกำลังใจให้ด้วยจากไทยรัฐกรุ๊ปทุกๆคนเลยค่ะ
คุณฝนธนสุนทรนะคะบอกว่า
พอรู้ข่าวว่าหลายพื้นที่น้ำท่วม
ก็รู้สึกเป็นห่วงทุกคนมาก
วันนี้ก็มาช่วยแพ็กถุงยางชีพ
ให้พี่น้องที่ประสบอุทกภัยเป็นวันที่มีความสุข
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับพวกเราคนไทยด้วยกัน
และนี่ก็คือทานน้ำใจของคนไทยค่ะ
วันนี้นะคะได้มาร่วมโครงการทานใจไทยรัฐนะคะ
ซึ่งนำถุงยางชีพเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ซึ่งทุกคนมาด้วยหัวใจแล้วก็มาอย่างมีความสุข
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะคะ
ขอให้อดทนนิดนึงนะคะ พวกเรากำลังไปช่วยแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะ อย่างไรก็ตามทางไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
ก็จะนำถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันอังคาร สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถรับชมบรรยากาศได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ
พรุ่งนี้คุณนัทพงศ์ก็จะไปด้วยไปมอบด้วยตัวเองเลย
นะคะ เดี๋ยวอ่านข่าวเช้าเสร็จไปกันเลยครับ